ไปกับลูกชายลูกสาวขับรถไปกันแล้วเสียหลักพุ่งลงคลองข้างทางนะฮะ
นี่เห็นล้อหงายชี้ฟ้าเลยอะค่ะ
แม่กับลูกชายเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองหน้าวัดทางพระถนนโพทองนะครับ

ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
พลิกหงายล้อชี้ฟ้าแล้วก็จมมิดอยู่ในคลองไปแล้ว
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยกันดึงรถขึ้นมานะครับ
รถคันนี้มากันสามคนนะครับเป็นแม่แล้วก็ลูกชายกับลูกสาวนะฮะ
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพ ก็คือคนที่เป็นแม่ชื่อคุณสง่านะครับ

ลูกสาววัยสิบหกปีที่มาด้วยกัน รอดชีวิตมาได้แบบบุดหวิดนะฮะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คาดว่าคุณแม่ก็ขับรถพาลูกสองคนมานะครับ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นขี่จักรยานยนต์มานะครับ
ก็ตามหลังรถเก่งคันเกิดเหตุมานี่แหละ
มาถึงจุดเกิดเหตุไม่รู้ว่ารถเก่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหักหลบอะไรนะครับ
แล้วก็ไปพุ่งชนป้ายข้างทางแล้วก็พุ่งตกลงไปในคลอง
ก่อนที่รถจะหงายท้องจมน้ำแบบนี้แล้วก็ค่อยจมลงไปทั้งคัน
ตัวของคุณอลงกรที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาก็จอดรถแล้วก็พยายามลงไปช่วยนะครับ
เห็นน้องผู้หญิงที่เป็นลูกสาววัยสิบหกปีเปิดประตูรถ แล้วก็ดันตัวเองโผล่พ้นน้ำขึ้นมา
เขาก็รีบไปดึงช่วยขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้คาดว่าคงจะมีลูกชายคนเล็กอายุสิบเอ็ดปีที่ยังติดอยู่ในรถ
คุณแม่ก็คงจะพยายามเข้าไปช่วยลูก ซึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง
แต่สุดท้ายออกมาไม่ทันกันทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งนะครับว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากอะไรนะฮะ
ส่วนศพก็ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนครับ
ลบอะไรไม่รู้แล้วพุ่งลงนี่เลยครับแล้วรถหงายท้องแล้วน้องคนโตผู้หญิงเขาก็ดันตัวเปิดประตูดันตัวออกมาก่อน เลยรอด แต่แม่เขาผมเข้าบางในแล้วมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาไปล้วงแล้วเขาเหมือนเขาดันตัวเองอะที่ที่ที่จะช่วยลูกเขาอะเลยเข้าไปอยู่ข้างหลัง เลยติดอยู่ข้างหลังครับ